ต้องบอกว่ามันก็โอละวนโอละเวงเหมือนกันนะคะ

บางคนเลือกที่จะตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยการแบบ
เออทำส่งส่งไปก่อนมันคงไม่เป็นอะไรหรอก

เขามีภรรยาคบมาสิบเอ็ดปี

เสร็จเขาไปคบกับผู้หญิงคนนึง

อายุยี่สิบห้าปีจนจนเธอท้องได้สองเดือน

คราวนี้ทางฝั่งผู้หญิงที่เขาท้องได้สองเดือน

เขาก็เลยมาร้องผ่านทางสื่อนะคะว่าเอ้า
ทำแบบนี้เนี่ยเขาอยากได้รับความเป็นธรรม

จดทะเบียนซ้อนได้ยังไง
ตายแล้วแต่เธอมาที่หลัง

เธอมาทีหลังแต่เธอได้ทะเบียนสมรสก่อน จดก่อน

ถูกต้องเรื่องเป็นแบบนี้ ผู้หญิง
คนนี้นะคะน้องผู้หญิงคนนี้เธออายุยี่สิบห้าปี

จดทะเบียนสมรสเก้ามกราคมที่ผ่านมา
นี่แหละเธอเองมีลูกติดจากสามีเก่าหนึ่งคนอายุสามขวบแต่ตอนนี้เธอตั้งท้องกับสามี
คนปัจจุบันที่จดทะเบียนด้วยเนี่ยสองเดือนกว่าแล้ว แล้วอยู่ๆสิบห้ากุมภาพันธ์อ้าว ทำไม เฟซบุ๊ก ขอ
ภรรยาเก่าของสามีที่อ้างว่าเลิกกันไปแล้วอะ
มันโพสต์รูปว่าเขาไปจดทะเบียนสมรสกัน

โดยมีนายอำเภอเชียงคานเป็นคนมอบใบทะเบียนสมรสให้ไง

อันนี้คือที่เธอไปเห็นเฟซบุ๊คของภรรยาเก่าสามีอะ
เด้งขึ้นมาว่าเขาไปจดทะเบียนสมรสกันวันวาเลนไทยเฉย
เนี่ยแล้วบอกเอ้าแล้วทะเบียนในมือฉันที่ฉันกอดอยู่ตั้งแต่เก้ามกราคมมันคืออะไร

เธอบอกว่าเธอโทรหาสามีเลยนะ

เธอก็เลยคุยว่าเอ้าตกลงมันยังไงอะ

ฉันรู้จักสามีฉันดีเขาเป็นคนหลายใจ

เธอก็ปล่อยตัวปล่อยใจเกินไป
คือตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องน้อยแล้วนะมุก
ถ้ามึงท้องอะมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะ
มึงไปให้เขามึงจนมีลูกอะ

เออ
นี่คือบางช่วงบางตอน
ที่คุยกันว่าเอานี่มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะ

เธอไปมีอะไรกับเขาจนปล่อยให้ท้องได้ยังไง
อันนี้คือฝั่งที่ภรรยาเก่าเป็นคนพูดนะคะ

เธอเลยทวงถามความรับผิดชอบจากสามีเธอ
บอกว่าถ้างั้นเธอขอเรียกร้องค่าเลี้ยงดูสามแสน

แต่ที่เจ็บแสบกว่าไม่มีเงินสามแสนให้

แล้วทำไมไม่รู้จักป้องกันค่ะพี่อุ๋ย
อันนี้ไม่รู้จะถามฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย

หรือต้องยังไงทำไมไม่รู้จักป้องกัน

เธอเลยบอกว่าโอ้โหมันเจ็บช้ำทั้งน้ำใจ
ช้ำทั้งหลายอย่างมากเลยอยากเรียกร้องความเป็น

และอยากได้รับคำตอบจากนายอำเภอเชียงคานด้วยว่า

ภายในคือเขาคุยกันยังไงแล้วทำไมเอกสาร

นั้นมันถึงหลุดออกมาได้
จะมาคบกับเราแล้วจะอยู่แบบนี้มันอยู่ไม่ได้
คือคนนึงมันจะเลือกสองทางไม่ได้

ผมจดทะเบียนกับเขาจริงผมจดทะเบียนกับเขา

ก็ฝั่งนั้นน่ะเขาทวงถามเรื่องการ

ส่วนเหตุการณ์วันวาเลนไทยที่จดซ้อนอะ

เพราะภรรยาคนปัจจุบันอยากจดทะเบียนสมรส

ก็อยากให้ทุกอย่างมันถูกต้องตามกฎหมาย

ผมจดไปแล้วรอบนึงผมรู้
แต่ผมก็ตั้งใจจดซ้อน

ก็รู้ว่าผมกับเมียยังคบกันอยู่
มีลูกด้วยกันสองคนอยู่ที่บ้าน

ผมยินดีรับผิดชอบถ้าเป็นลูกของผมจริง

ระหว่างแอบคบซ้อนกับมุกมาหนึ่งปีเสร็จ
มุกเองก็มีคนคุยหลายคน

ทีนี้พอเรื่องทะเบียนสมรสมันซ้ำซ้อนกันอะ

แล้วก็จะตามให้มุกมาเซ็นใบหย่า

จะได้แบบยกเลิกทะเบียนสมรสไปเลยทั้งสองใบ

แต่เมียเนี่ยหย่าให้แล้วตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์ แต่เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ยอมรับว่าเกิดจากความผิดของตัวเอง อันนี้ก็ ใช่ครับมันผมผิดอยู่แล้วยังไงก็ผิดอยู่แล้วครับ บีมแล้วทำไมบีมปล่อยให้มันเกิดปัญหาแบบนี้ ขึ้นทั้งที่เราแบบ รู้อยู่แล้ว ก็รู้ก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงขนาดนี้
ตั้งแต่นู่นแล้วตั้งแต่ที่คุยกันตั้งแต่แรกผมก็บอกว่ามีแฟนอยู่บ้านอยู่นะ

เราไม่ได้โกหกใช่ไหม ว่าเลิกกับไม่ไม่ไม่

แต่เรื่องเอกสารราชการไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะ

คือที่เขาบอกว่าก็ไม่คิดว่ามันจะบานปลายมาใหญ่ขนาดนี้

แล้วทำไมถึงมีการปล่อยให้จดทะเบียนซ้อนได้ยังไงในอำเภอเชียงคาน

ได้รับการชี้แจงจากประหลัดอำเภอเชียงคาน
คุณพาณิชย์บอกว่าคือวันวาเลนไทยที่ผ่านมา
มีคู่รักมาจดทะเบียนสมรสเยอะกว่าวันปกติ

ปกติเวลาจดทะเบียนนะคะระบบมันไม่ขึ้น

ซึ่งปกติเวลาไปจดทะเบียนสมรสอะ
ฝั่งหญิงฝั่งชายเขาจะมานั่งอยู่หน้าเจ้าหน้าที่เนาะ
เจ้าหน้าที่เขาก็จะถามซักไซส์ไหล่เลี่ยง
คบหากันมานานเท่าไหร่ยังไง

ก็จบเป็นอันว่าได้ทะเบียนสมรสกลับไป

มุกเนี่ยก็เดินทางไปร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ว่าเอ้า
ผู้ชายคนนี้จดทะเบียนกับฉันแล้วตั้งแต่เก้ามกราคมทำไมคุณให้จดซ้อน

ผู้ชายคนนี้จดทะเบียนไปแล้วจริงด้วยก็เลยกลายเป็นว่าจดทะเบียนสมรสซ้อน
เรียกมาสอบถามอีกครั้ง ตอนนั้นฝ่ายชายว่าไงรู้ไหมคะ

วันที่เก้าผมมาจดจริงแต่ไม่รู้ตัวว่าจด
เพราะว่ามุกชวนผมไปทำธุระที่อำเภอเมืองเลย
และอีกสองวันมุกก็เอาเอกสารอะไรไม่รู้มาให้เซ็นในปั๊มน้ำมันหนึ่งครั้ง
ผมไม่รู้เลยว่าที่เซ็นไปมันคือทะเบียนสมรส

ทะเบียนสมรสเขาเอามาให้เซ็นกันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ

หน้าที่บอกโอ้โหนี่ไม่ต้องเข้าเครื่องจับเท็จก็รู้ว่าโกหก
เพราะอะไรทะเบียนสมรสเขาไม่ได้เซ็นกันใบเดียว
เขาเซ็นกันสามใบ แล้วเราอะลงชื่อครบทั้งสามแผ่นเลยเราจะโดนหลอกอะไรสามแผ่นเลยเหรอ
อันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองทะเบียนสมรสเขาเซ็นกันต่อหน้าเจ้าพนักงานเท่านั้นไม่มีการเอาไปเซ็นในปั๊มน้ำมัน

ไม่ได้หรอกว่า ว่า จะเอาเอกสารจะไปให้แล้วก็ไปเซ็นกันข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาเซ็นที่เดียวเซ็นครั้งเดียวซึ่งจึงมันไม่ใช่ จดทะเบียนสมรสมันต้องเซ็นสามที่
แสดงว่าชื่ออาจจะซ้ำกันได้ก็ก็ไม่ได้เป็นตัวแดงขึ้นมา ไม่ไม่ไม่ไม่ครับ
นะครับมันมันไม่ไม่ถึงฉลาดขนาดนั้น
มันไม่สมเหตุสมผลน่ะเอาเป็นว่า
จดที่ที่ว่าการอำเภอเมืองเลยเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องไหม
เหมือนเขาไม่รู้เรื่องโดนหลอกมาจดมันจริงไหมอันนี้
ไปอย่างถูกต้องมีเจ้าหน้าที่เป็นพยานชัดเจนฝ่ายชายโดนข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานราชการแน่นอนส่วนไอ้ที่เหลือๆที่ตามมาไหนจะเรื่องเรื่องเลี้ยงค่าเลี้ยงดูลูกหรือจะเป็นทะเบียนซ้อนอะหย่าไปแล้วใช่ไหมแต่ปัญหาครอบครัวที่คุณต้องไปจัดการทีหลังนี่อันนี้ แล้วแต่เลยนะ คือเขาต้องมีเรื่อง

เดี๋ยวนี้บางคนถ้าเขาบอกเขาดูแลกันได้ดูแลทั่วถึงแล้วเขาตกลงกันได้ อันนั้นแล้วแต่นั้นเรื่องส่วนตัวเราก็ไม่แตะนะ แต่อันนี้เท่าที่เห็นก็คือตกลงกันไม่ได้ไง อ่าอ่า ใช่ไงแล้วถึงเวลาผู้ชายจะมาบอกว่าก็ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมมีของผมอยู่แล้วถ้าคุณเนี่ยจะมี คือผมว่าอันนี้มันก็โทษเออมันก็โทษฝ่ายหญิงเกิน ไปดิฉันช็อกกับ คำที่บอกว่าทำไมไม่ป้องกันมากกว่าอีก อันนี้งงมากเลยว่าทำไมไม่ป้องกันโทษนะคะ เครื่องป้องกันของ